ไปดูคลิปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สารเจ้าแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นภาพของพระกระชากหัวศรีกาแล้วก็เหมือนแบบเขย่าเหมือนทำร้ายร่างกายอะครับ
แล้วก็มีผู้ชายที่นั่งอยู่ในสารเจ้าด้วยสองคนก็พยายามจะเข้าไปห้าม
คือคนในสารเจ้าเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องชู้สาว ครับ
คือพระกับศรีการูปนี้เหมือนกับไอ้ศรีกาคนนี้ทะเลาะกันอ่า
แล้วพระรูปนี้ก็ไปกระชากหัวไปทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องชู้สาว
เหมือนเป็นเรื่องของการทวงเงินทวงหนี้อืมคือพระอะไปตามทวงหนี้ครับ
แล้วก็มีคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือ พระรูปนี้เขาบอกว่าทนแรงกดดันของกระแสโซเชียลไม่ไหวขอศึกก็แล้วกัน
อืม เนี่ยค่ะ พระครูประหลัดภัยศาลวิสาโรเจ้าอาวาสวัดใต้ต้นลานตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ติดต่อไปที่พระครูประทีปวรวัตรเจ้าคณะตำบลไร่หลักทองพร้อมจดหมายลาสิกขาค่ะ เนี่ยฮะจดหมาย
ใช่ค่ะ ระบุว่าข้าพเจ้าพระครูประหลัดไพศาลวิสาโร เจ้าอาวาสวัดใต้ต้นลาน ขอลาสิกขากับคณะสงฆ์ตำบลไร่หลักทอง
เมื่อวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลาสิบห้านาฬิกาที่วัดใต้ต้นลาน
ลงชื่อกำกับพระครูประหลัดภัยศาลวิสาโรหรือนายภัยศาลจำเมือง อืม
ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดนะคะ ไปพบกับพระลูกวัดกับเนรนะคะ
เงียบเลยนะคะที่วัดก็เลยไปคุยกับพระลูกวัดพระลูกวัดบอกว่าเจ้าอาวาสลาศิขาไปแล้วจริง
ส่วนรายละเอียดไม่รู้อะไรมากตอนนี้มีพระครูวิจิตรกิจจากรโฆษณาโม
เจ้าอาวาสวัดเนินสังมารักษาราชการแทนมารักษาการแทนเจ้าอาวาสที่วัดใต้ต้นลานที่นี่นะคะ
อืม ทางด้านท่านเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคมพระครูสิทธิธรรมานุวัฒน์นะครับ
ท่านบอกว่า อดีตเจ้าวาดวัดใต้ต้นลานเนี่ย
พระครูประหลัดภัยศาลวิสาโรติดต่อมายอมรับผิดบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปนะครับ
ที่มีพระสงฆ์ไปกระชากศีรษะของผู้หญิงจนเป็นข่าวดัง
ก็เลยเขียนข้อความเป็นลายลักษณอักษรขอลาศิกขา

โดยเป็นการขอลาศิกขาเองอย่างเต็มใจ
มีพระสงฆ์เจ้าคณะตำบลและเจ้าคณะอำเภอ
เซ็นเอกสารในการลาศิกขาให้เรียบร้อย
ก็เท่ากับว่าพ้นจากความเป็นสงฆ์ไปแล้ว
ท่านเจ้าคณะอำเภอพนัฐนิคมก็อยากฝากเตือน
ผู้ที่บวชเป็นพระนะหรือว่าเป็นเนร
ท่านจะต้องรู้เรื่องของพระธรรมวินัย

กฎหมายบ้านเมืองท่านก็ต้องรับรู้

ใช่ มีเงินรับเงินมา
แล้วไปปล่อยเงินกู้ไปทวงหนี้

การทำร้ายร่างกายเขานี่อันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ผิดทางคดีอาญาด้วยถ้าผู้หญิงเขาเอาเรื่องทำร้ายร่างกายเนาะ